กันที่จังหวัดมหาสารคาม
เขาบอกร้านนี้อร่อยจะต้องบอกต่อ

ให้ดูน้ำซุปกันไปก่อน

ใช่คุณไม่ธรรมดาจริง
ที่เราเห็นอยู่นี่คือก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ยายนางค่ะ
ปรุงด้วยน้ำซุปยาจีนนะคะ
เป็นของนางจุรีรัฐอัตนาอายุห้าสิบเจ็ดปี
หรือว่าลูกค้าเขาจะเรียกกันว่ายายนาง

แล้วก็แวะเวียนกันมาอุดหนุนแบบไม่ขาดสายเลย
เปิดขายมาก็ยี่สิบปีแล้วค่ะ
รายได้เนี่ยนะวันหนึ่งก็โอ้โห

ยายนางบอกว่าจุดขายที่ถูกใจลูกค้า
ก็คือก๋วยเตี๋ยวที่ชามใหญ่
มีให้เลือกทั้งน้ำใสและน้ำตกนะคะ
แน่นไปด้วยเนื้อโครงไก่
พร้อมกับผักเคียงแบบฟรีไม่มีอั้นเลยจ้า
เคล็ดลับความอร่อยที่ต้องบอกต่อกันหน่อย

น้ำซุปเป็นน้ำซุปโครงไก่

ที่ใช้เวลาตุ๋นนานถึงสองชั่วโมงเต็ม
เครื่องตุ๋นยาจีนเนี่ยก็มีแป๊กกล้วยเก๋ากีกเอ็งเต็งจังเจียมจริงจี
มีแห้งเจียไหม
แต่ต้องมีนี่แน่แปะกวยกับเกากี้

เขาจะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะในการปรุงรสชาติของน้ำซุป
เพื่อที่จะทำให้น้ำซุปหวานหอม

นี่เป็นเคล็ดลับที่ไม่ลับเลยนะคะ
แวะไปได้นะคะที่ร้านสามารถไปพิสูจน์รสชาติได้ด้วยตัวเอง
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาลอาชาซอยหกทางไปวัดป่านโนนแท่นค่ะ
เปิดขายสิบโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสามโมงหยุดวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
สุดสัปดาห์อย่าได้ไปทานนะครับเพราะว่าร้านนั้นปิดหาไม่เจอครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอ้โหสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาใช้โครงไก่ในการต้ม
คือหลายคนแม่ค้าหลายคนผมเคยไปถามนะว่ามีทีเด็ดอะไรในการต้มซุปโครงไก่นี่แหละ
เขาบอกว่าถ้าใส่ลงไปยิ่งเยอะเท่าไหร่น้ำซุปมันจะยิ่งหวาน
ใช่ถูกต้องแล้วก็เหมือนกับน้ำซุปข้าวมันไก่คุณ
มันไม่มีอะไรเลยนอกจากไก่โครงไก่ฟักนะ

ใช่เพราะว่าดิฉันเคยเห็นบางร้านเนี่ยนะที่เขาขายไก่พอไก่หมดตัว
เขาก็จะเอาโครงไก่เนี่ยใส่ต้มลงไปในหม้อน้ำซุปต่อ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้มจนยุ่ยแบบนี้เอามาทานโอ้โหอร่อยดีจังเลยนะครับ
เอาเราไปทานกันดูเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำลวกจิ้มมีลวกจิ้มด้วยนะครับ
หิวแล้ว เป็นไงล่ะเช้าแบบนี้แต่ละเมนูที่เรามานำเสนอเนี่ยนะครับ